คุณผู้ชมคะคุณพ่อออกมาขอโทษแทนลูกแล้วค่ะ
พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของน้องเต้บัณฑิตวิศวะเสียชีวิต
คือคนถามถึงคุณพ่อคุณแม่ของเยาวชนชายที่ก่อเหตุ
ว่าปล่อยให้ลูกอายุแค่สิบห้าขับรถหรูออกมากลางค่ำกลางคืน
ไปเกิดเหตุแบบนี้ได้ยังไงพ่อออกมานะคะพ่อมาขอโทษแทนลูกนะคะ
พ่อบอกเลยว่าอยากให้สังคมเห็นใจโซเชียลรุมประนามเหยียบจนจมดิน
ขอให้เห็นใจหน่อยได้ไหม
ขออภัยแทนลูกทั้งสองสามคนด้วย
แกก็ไม่ได้พูดอะไรที่จะทำให้ ลูกผมครอบครัวผมเสียหาย
แต่ว่าสื่อโซเชียลเอาไปเล่นกันนี่แบบ กระทืบผมจมดินนะ

ทั้งที่ครอบครัวผู้เสียหายเขาเขาไม่ได้พูดอะไรให้ผมเจ็บช้ำน้ำใจเลย
นายเทิดพงศ์อายุ สี่สิบแปด ปีชาวจังหวัดบุรีรัมย์
เป็นพ่อของเยาวชนชายวัยสิบห้าปีในเดฟนามสมมุติ
ชนน้องเต้นายธนพลแก้วมูลอายุยี่สิบสี่ปี
บัณฑิตวิศวะเสียชีวิต
พ่อมาขอโทษแทนลูกอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไป
พ่อบอกว่ายอมรับผิดเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลูกชายขับรถชนคนตายก็ช็อกมากตกใจมาก
คืนที่เกิดเหตุก็พาลูกชายไปเจอตำรวจทันที
ตำรวจนัดเข้าพบอีกครั้งวันถัดไป
ก็รีบไปตามนัดทันทีไปรับทราบข้อกล่าวหา
ตำรวจแจ้งสี่ข้อหาเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจบอกให้รอพบคุณพ่อผู้เสียชีวิต
กำลังเดินทางมาก็รอ
พาลูกชายและเพื่อนลูกชายไปกราบขอขมาคุณพ่อของผู้เสียชีวิต
ทำทุกอย่างสำนึกผิดทุกอย่าง
แล้วได้ถามเรื่องค่าจัดงานศพ
คำตอบว่าค่าจัดงานศพอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สองแสน บาท

รีบหาเงินรีบเตรียมเงินเอาไว้ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ลงบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานต่อหน้าตำรวจด้วย
แต่ติดปัญหาบางอย่างทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขารีบ
นำศพกลับไปบ้านเกิดที่นครสวรรค์ก็เลยล่าช้า
ไม่ได้มีเจตนาจะหลบเลี่ยงอะไรเลย ครับ
นี่คือคุณพ่อของผู้ก่อเหตุค่ะ

คุณพ่อบอกเพิ่มเติมนะคะว่าวันชาปนกิจศพเมื่อวานที่นครสวรรค์
ที่มีข่าวว่าโอ๊ยไม่ไปเลย
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุครอบครัวของผู้ก่อเหตุไม่มีใครไปเลยครับ
พ่อของผู้ก่อเหตุบอกว่าตั้งใจจะไปร่วมงาน
ตั้งใจจะนำเงินสองแสนห้าหมื่นบาทไปให้เป็นค่าทำศพที่งานเลยนะ
ขับรถจากบุรีรำไปนครสวรรค์ค่ะ
แล้วก็ประสานผู้ใหญ่บ้านเอาไว้แล้วว่าให้เป็นคนกลางช่วยประสานให้หน่อย
พอไปถึงก็ประสานกับผู้ใหญ่บ้านติดต่อญาติญาติในงานศพนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านกลับออกมาจากงานศพแล้วมาสรุปให้คุณพ่อฟังว่า

ญาติของผู้เสียชีวิตเขายังไม่ตอบรับนะ
เกรงว่าจะแบบวุ่นวายเกิดขึ้นพ่ออย่าเพิ่งเข้าไปเลย
พ่อถึงตัดสินใจขับรถกลับค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ เขายืนยันว่าเขาไปแล้ว
ไปแล้วขับรถไปแล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านที่ไปนำทางให้ก่อนไปเกริ่นให้ก่อนออกมาบอกว่าอย่าพึ่งเลย
เพราะครอบครัวผู้เสียชีวิตเขายังไม่พร้อมพ่ออย่าเพิ่งเข้าไป

ส่วนเรื่องเยียวยาค่ะ พ่อบอกว่าเข้าใจ เข้าใจคนที่สูญเสียลูกตัวเองก็มีลูกเนาะ
เข้าใจว่ามันตีมูลค่าประเมินมูลค่าเป็นตัวเงินไม่ได้
เพราะไม่สามารถนำชีวิตของลูกกลับคืนมาได้
แต่พร้อมจะรับผิดชอบทั้งหมดยินดีให้กระบวนการยุติธรรมตัดสิน
ตอนนี้ครอบครัวโดนโซเชียลรุมประนามทั้งประเทศ
ลูกชายที่เป็นผู้ก่อเหตุตอนนี้ปิดห้องเงียบเลย
โลกโซเชียลถามถึงประวัติความเป็นมาที่เด็กอายุสิบห้าเนี่ยนะไปขับรถหรูได้ยังไง
พ่อตอบแบบนี้ค่ะรถคันนี้พ่อซื้อมาเอง
พ่อมีอาชีพขายรถก็ซื้อมาขายไปทีละคันทีละคัน
วันเกิดเหตุลูกชายอยู่กับปู่กับย่าที่นครราชศรีมา
ขับรถออกไปไม่บอกใครไม่บอกปู่ไม่บอกย่า

วัดกันไม่ได้แล้วผมผมเข้าใจนะครับกับกับความสูญเสียมันจำนวนมันไม่รู้จะวัดยังไงมันมันตีค่าไม่ได้ผมว่า แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องต้องขึ้นอยู่กับ ในกระบวนการทางศาล
ขอขมาคุณพ่อคุณแม่
ที่รักของของพี่ธนพลทุกคนนะมัน มันมันไม่มี ใครอยากให้สูญเสียอยากให้เกิดขึ้น
ผิดผมยืดอกพาลูกไปยอมรับผิด
พฤติการก็ตามข้อกล่าวหา
ผิดและยอมรับผิดนี่มัน มันมันจะอยู่ในสังคมไม่ได้หรอครับ
นี่ค่ะแล้วคุณพ่อก็ยกมือไหว้ขอโทษแทนลูกชายแบบนี้
ส่วนบรรยากาศที่จุดเกิดเหตุสี่แยกไฟแดงถนนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีจังหวัดนครราชสีมา
คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวของน้องเต้ผู้เสียชีวิตได้นิมนต์พระสงฆ์
ประกอบพิธีที่บริเวณเสาไฟฟ้ากลางสี่แยกนะคะ
นำดอกไม้ทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เพื่อให้กลับบ้านที่นครสวรรค์
เหมือนจริงภาพนี้ค่ะสวมชุดครุยสีหน้ายิ้มแย้ม
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเมื่อวานนี้ครอบครัวแก้วมูลได้มีการชาปนกิจน้องเต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จึงขอแจ้งปิดรับบริจาคเงิน โดยจะนำค่าใช้จ่ายไปมอบให้กับครอบครัวของน้องเต้ ครับ
กลุ่มเพื่อนทำคลิปเพื่อไว้อาลัยให้กับน้องเต้ด้วยค่ะ
เป็นภาพการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยทำกิจกรรมกับเพื่อน
แล้วก็โพสต์ข้อความว่าจากวันวานสู่วันนี้ที่เธอได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของท้องฟ้าแล้ว
เราจะสู้เพื่อชีวิตและความยุติธรรมแกเองนะมีความสุขบนท้องฟ้านะเต้